กรณียิงกันในห้องพิจารณาคดีที่ศาลจังหวัดจันทบุรีนะคะ
มีผู้เสียชีวิตสามรายบาดเจ็บสองคน
ซึ่งเรื่องนี้สิ่งที่ต้องตามกันต่อก็คือเรื่องของคดีที่เป็นคดีต้นเรื่อง
คดีที่ดินที่จันทบุรีมูลค่าสามร้อยกว่าล้านบาท
รวมไปถึงกรณีที่เสมียนทนายฝ่ายโจทย์ที่วิ่งออกมา
ไปเอาปืนของตำรวจแล้วก็ยิงสวนเข้าไป
ทำให้พลตำรวจรีธารินเสียชีวิต
รวมถึงตำรวจที่เป็นตำรวจศาลถูกเอาปืนไปเนี่ยค่ะอยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการสอบ

มาดูประเด็นเรื่องของคดีต้นเรื่องกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าวันนี้ที่กองบังคับการปราบราม
นางสาวเข็มจิราบรรทุนิพิษ
อดีตภรรยาของพลตำรวจรีธารินจันทราทิพย์
อดีตรองเจรตำรวจวัยหกสิบเจ็ดปี

แล้วก็เป็นคนยิงทนายฝ่ายโจทย์เสียชีวิตไปสองคนนะคะ
คดีนี้เป็นคดีมรดกที่ดิน สามพันแปดร้อย ไร่
มูลค่ากว่าสามร้อยล้านบาทในพื้นที่จันทบุรี

เข้าพบพันธุ์ตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพ

นำเอกสารหลักฐานที่ยืนยันว่าที่ดินแปลงนี้

ซึ่งพลตำรวจรีธารินได้รวบรวมเอาไว้ก่อนเกิดเหตุ

ก็มามอบให้กับพนักงานสอบสวนที่กองปราบ
นางสาวเขมจิราบอกว่าหลักฐานที่มอบให้วันนี้

ชิ้นล่าสุดที่อดีตสามีรวบรวมมาได้

อดีตสามีของเธอต่อสู้เพื่อสิทธิ์อันชอบทำ
ให้กับมูลนิธิอธิธรรมมหาธาตุวิทยาลัย

กดดันฟ้องร้องคดีกันสิบสามสิบสี่คดี
จากคดีที่ดินแปลงนี้แล้ว
ยังบอกว่ายังมีที่ดินในจังหวัดสงขลาหกร้อยไร่
ชนบุรี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ของมูลนิธิ
ที่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าหายไปไหน
และคนที่เกี่ยวข้องคือใคร
ถ้าใครตรวจสอบพบก็น่าจะรู้คำตอบ
ทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้นะคะ
ก็เป็นหลักฐานชิ้นสุดท้าย
เขาได้ส่งหลักฐาน มาให้พี่
แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยให้ไปมอบกองปราบ

ว่าคุณบุญช่วยยักยอกที่ดินของมูลนิธิ

ว่าพระเจ้าวาดกับพระที่เป็นกรรมการอีกเจ็ดรูป

กลายเป็นว่าพี่กับคุณบุญช่วย

เรื่องว่าใครเป็นคนซื้อขาย

เขากับคุณบุญช่วยมาเชิญเขาไปเป็นพยาน

คุณตาที่เป็นเจ้าของที่ดินดั้งเดิมเนี่ย
ขายที่ให้กับพระผ่านทางมูลนิธิเนี่ย

แต่ตอนหลังพอพระท่านมรณภาพไปด้วย

แต่กลายเป็นว่าที่เนี่ยไปเป็นของบุคคล
ก็เลยต้องเอาหลักฐานมาให้ดูว่ามันเป็นที่ธรณีสงฆ

เธอก็สงสัยว่าเป็นการตั้งใจที่จะมอบให้กับทางวัดทางพระ

มีทั้งคดีแพ่งคดีอาญาคดีแพ่งเธอแพ้ไป

นะคะแต่ก็สามารถที่จะรื้อฟื้นมาได้นะ

ถ้ามีหลักฐานอื่นเพิ่มเติมที่เป็นหลักฐานใหม่
แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ยืนยันในความถูกต้องของเขานะ

นางสาว เขมจิราพูดอีกประเด็นนึงค่ะ ครับ
กรณีนายธนากรธีระวโรดมเสมียนทนายฝ่ายโจทย์นะคะ

แล้วก็ไปเอาปืนของตำรวจศาลที่อยู่หน้าห้อง

ยิงกลับเข้าไปในห้องพิจารณาคดีผ่านกระจกหกนัด

ทำให้พลตำรวจรีธารินเสียชีวิต

บอกว่าตอนนั้นก็มีตำรวจมาระงับเหตุอยู่แล้ว

ทั้งที่อดีตสามีของเธอพอยิงเสร็จก็นั่งรอ
เหมือนกับรอให้ตำรวจมาจับแล้วก็มอบตัวอะไรแบบนี้ค่ะ

เดี๋ยวลองฟังเสียงเธอในประเด็นนี้หน่อยนะคะ

ท่านก็บอกว่าจริงๆอะช้าไปแค่เสี้ยววินาที

เขาบอกถ้าไม่กี่วินาทีเนี่ยถ้าตำรวจขึ้นมาถึงเนี่ย

ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้จะต้องเดินเข้าไปยิงพี่ดาริน
พี่เอาผิดแน่นอนค่ะพี่ยืนยันเลยค่ะ
เพราะว่าถ้าพี่มีหมายถึงมี มีเอ่อเขาเรียกเป็นผู้เสียหายได้
เพื่อที่จะพิสูจน์เรื่องนี้นะคะ

เพราะว่าค่ะเพราะว่าพี่มองว่าพี่ทารินไม่เคยทะเลาะกับเขาเลย
พี่สู้คดีที่ศาลมาแปดปีต่างคนต่างอยู่
ทุกคนก็คือเหมือนกับโอเคบางคนอาจจะมีการ ปะทะหรือเถียงกันบ้าง

แต่น้องเขาอะ ใช่ ใช่ค่ะ

แล้วเขาก็ไม่เคยทะเลาะกับพี่ไม่เคยทะเลาะกับพี่ดาริน

คือพี่พูดได้เลยว่าเขาอะ พี่ใช้คำว่าเจตนาฆ่า
แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้นายธนากรก็ถูกแจ้งข้อหาไปแล้วนะคะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็อยู่ระหว่างการประกันตัวออกไป
ทีนี้ค่ะในส่วนของร้อยตำรวจเอกขจรบรรจงอายุห้าสิบห้าปี
ที่เขาเป็นตำรวจศาลอยู่ในวันเกิดเหตุวิ่งมา
แล้วก็ทางนายธนากรเอาปืนไปแล้วก็ยิงย้อนกลับเข้าไป
ตามภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้นะคะครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านพักข้าราชการตำรวจ
ห้องพักเลขที่สามสิบหกของร้อยตำรวจเอกขจรนะคะ
แต่ว่าไม่เจออยู่หลังสพเมืองจันทบุรีค่ะ
ประตูบ้านปิดล็อกเงียบเลยมีแต่รถเก๋งรถจักรยานยนต์จอดอยู่สามคัน
เพื่อนตำรวจด้วยกันบอกว่าไม่เจอร้อยตำรวจเอกขจร
ตั้งแต่วันเกิดเหตุยิงกันในศาลนะคะเห็นแค่ภรรยาอยู่ลำพัง
ตอนกลางวันก็ไปขายขนมหวานในตลาดเทศบาลเมืองจันทบุรี
ภรรยาก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยแล้วก็บอกว่าขอไม่พูดถึง
ซึ่งก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบร้อยตำรวจเอกขจรแล้ว
แต่ว่าทางเพื่อนตำรวจก็บอกว่าเบื้องต้นร้อยตำรวจเอกขจร
เขาก็ป่วยจริงนะก็เหมือนกับมีโรคความดันสูงเป็นโรคประจำตัว
ก็ต้องกินยาทุกวันเคยมีอาการวูบมาแล้วด้วยนะคะแต่นิสัยส่วนตัวก็เป็นที่รักของเพื่อนตำรวจด้วยกัน พันตำรวจเอกคมสอนผู้กำกับสภ.เมือง
ว่ากรณีร้อยตำรวจเอกขจรเนี่ยค่ะว่าเป็นคนยื่นอาวุธปืนให้กับนายธนากรไปยิงพลตำรวจรีธารินตามภาพในคลิป
ที่เราเอามาเผยแพร่ตามข่าวตามสื่อนะคะ
เข้าข่ายความผิดฐานผู้สนับสนุนคดีฆ่าคนตายหรือเปล่า
ยังไม่ชัดค่ะซึ่งเป็นการตีความกันเองจากคลิปภาพจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งเรื่องนี้ต้องรอฟังคณะกรรมการสอบค่ะเขามีขั้นตอนมีการสอบอย่างละเอียดนะคะ
ก็ต้องดูว่ากันไปตามพยานหลักฐานเบื้องต้นณตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาร้อยตำรวจเอกขจรนะคะ
แต่ก็ต้องเรียกตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมตอนนี้สภาพจิตใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็ต้องรอให้สภาพจิตใจดีขึ้นแล้วก็เรียกตัวมาสอบตำรวจบอกแบบนี้นะคะ